คุณผู้ชมคะพาไปดูคลิปร้อนแรงในโลกโซเชียลคลิปหนึ่งนะคะ
หลายคนเห็นแล้วด่ายับเลยเหมือนกันนะคะ
เพราะบอกว่ามันโหดไปไหมกับวิธีการที่ตำรวจจราจรใช้เรียกสกัดรถมอเตอร์ไซค์
ที่อาจจะทำผิดกฎจราจร

ดูเอาครับพฤติกรรมของตำรวจนะครับ

เอาดูเอาแชร์ไปครับแชร์ไป

เรียบร้อยอีกแล้วครับคันที่สอง

อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อย

ลุงลุงไม่เอาคลิปกับผมนะลุง

เนี่ยค่ะเป็นเหตุการณ์ไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊ก
จากหนุ่มช่างตัดผมคนนึงนะคะ
อยู่ที่หน้าปากซอยอ่อนนุษย์สี่สิบสาม

เขาบอกว่ามันโหดเกินไปไหม
คุณถึงขั้นต้องไปกระชากคอเสื้อ

คนแรกเนี่ยล้มไปเฉียดรถเมย์ไปแค่นิดเดียวเอง
ส่วนคนที่สองเนี่ยล้มไปจนเจ็บ
ต้องนั่งตรงเกาะกลางถนนพักใหญ่กว่าจะยืนขึ้นได้
คลิปนี้ชาวเน็ตถล่มคอมเมนต์เหมือนกันนะคะ

อีกส่วนนึงบอกว่าตำรวจก็ทำถูกแล้วนะ

ไม่ยอมจอดตั้งแต่ที่ตำรวจเขาเรียกดีแต่แรก

ทีมข่าวเราไปสอบถามคนโพสต์คลิป

เพราะเขาเห็นพฤติกรรมแบบนี้มาหลายครั้งมากแล้ว
เคยเป็นข่าวอยู่ครั้งนึงแล้วก็หายไป
หกเจ็ด เดือนผ่านไปกลับมาทำอีก

เขาเลยหยิบกล้องมายืนถือรอถ่ายเลย

ออกข่าวไปครั้งหนึ่งแล้วครับ

แล้วกลับมาตั้งใหม่ก็มีเหมือนเดิม

ตำรวจนะคะว่าอ้าวพี่ตำรวจ

ผู้กำกับการสอนอพระขนงเลยนะคะ

แชร์ไป คนนี้เนี่ย เขาจะเป็นเขาเรียกว่า
ผู้ตรวจการหน้าเพื่อป้องกันมันเป็นยุคที่มีตำรวจนะ
ถ้าเราตั้งด่านไกลๆเนี่ย ก่อนที่จะถึงด่านมันจะมีพวกที่
พกอาวุธพก ยาเสพติดติดตัวมาเนี่ยเห็นปุ๊บจะยูเทิร์นกลับ
พวกกลัวผิดกฎจราจรเมาแล้วขับก็จะยูเทิร์นและยูเทิร์นตรงนั้นมันอันตราย
ทึกและเกิดคับขันลงสะพาน รถบนทางของ
ช้รถด้วยกันเนี่ยมันจะเกิด

ไม่ได้ด่านลอยนะฮะตรงนั้น เขามาดักเพื่อกวดขันว่าให้บีบเขาเนี่ย ไม่ให้กลับ รถ ครับ อืม

ขึ้นสะพานข้ามแยกตรงพระขนงกับจุดกลับรถ
ซึ่งตรงนั้นรถจะติดแล้วมีการเฉียวชนกันบ่อย

บางคนขับรถขี่รถกันไม่เคารพกฎจราจร
มันแทรกกันไปแทรกกันมาตรงนั้นเกิดอุบัติเหตุบ่อย

แต่เบื้องต้นเขาก็มีการกล่าวตักเตือน

ให้ปฏิบัติงานด้านการจราจรด้วยความระมัดระวังนะคะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจขอความร่วมมือ
และขอให้ประชาชนเข้าใจในการปฏิบัติงานของตำรวจด้วย

เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความปลอดภัย
ของคนใช้รถใช้ถนนเองนั่นแหละ
แต่มันก็มันก็โหดไปหน่อยนะนะครับ